คุณผู้ชมเรื่องสภาพอากาศช่วงนี้ก็ร้อนร้อน

แต่น่ารักกว่าใครยกให้พวกเรานะคะ

แต่ทำให้คึกคักได้ทุกเช้านะคะ
เหตุเรื่องของไฟป่า
ไฟป่าแล้วมีสัตว์ที่ต้องแบบหนีตายมา
พาไปดูที่ลำปาง มันน่าสงสารมากนะ
นี่จะให้ไปดูนะที่ลำปางเนี่ยตัวอะไรอะ
ที่อพยพมาไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่

มันคือลูกหมาจิ้งจอก
แล้วดูสิดูสายตามันสิ
คุณผู้ชมภาพแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ

กับตำบลแม่สุกอำเภอแจ้ห่มที่ลำปางเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนี่ยก็ไปดับไฟป่าแล้วไปเจอไงเป็น
พอไฟมันลุกมันลามแล้วมันก็กลัวตัวมันนิดเดียวเองค่ะ
ทีนี้มาหยุดอยู่ตรงใกล้ต้นไม้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยชีวิตไว้แล้วก็พาทั้งสามตัวไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อน
ให้มันห่างจากแนวไฟป่าหน่อยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูสิเร่งไปดับไฟป่าตรงนี้
จนสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
แล้วนอกจากลูกหมาจิ้งจอกแล้วเนี่ยนะก็ยังมีแย้ค่ะคุณผู้ชม
นี่แย้อพยพออกจากหมู่บ้านศพลีแล้วก็อีกหลายหมู่บ้านเลย
มากันเขาบอกว่ามาเป็นฝูงห้าร้อยกว่าตัวค่ะ
เนี่ยขุดรูอยู่ตามสนามตามลานหน้าบ้านของชาวบ้าน
แล้วก็อยู่ตรงหน้าสำนักงานควบคุมไฟป่าแจ้ซ้อน

เพราะว่าพื้นที่ป่าธรรมชาติเหนือหมู่บ้านแล้วก็รอบๆชุมชนเนี่ย
ไฟมันไหม้ไหม้หลายจุดด้วย
ฝูงแย้พวกนี้มันก็ต้องหนีตายแหละ

เขาบอกว่ามากันเยอะมาเป็นฝูง
ชาวบ้านก็มาดูเอาอาหารมาให้แย้ด้วยนะ
เออเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยตั้งแต่แปดโมงถึงสิบโมงเนี่ย
ก็จะมาดูกันแล้วถ้าเกิดว่าช่วงอากาศเย็น
ฝูงแย้มจะออกมามารอกินอาหารที่ชาวบ้านเอามาให้
แต่กลางวันเนี่ยอากาศมันร้อนร้อน
แย้มันไม่ขึ้นมาหรอกค่ะแย้ลงรูช่วงกลางวันน่ะนะคะ ครับ